ขาฟาดได้ฟาดแต่ไม่ได้ไปตีกับใครค่ะฟาดเรื่องความสวยของเธอนี่แหละค่ะสำหรับ
ใหม่ดาวิกาหลายคนเรียกติดปากตอนนี้แม่วันทองสวยจริงคุณผู้ชมค่ะเจอกี่
ครั้งกี่ทีเรื่องรูปร่างหุ่นเหินของเธอเนี่ยต้องให้จริงๆแล้วเครื่องหน้าก็
ครบหุ่นบางเฉียบนะฮะฟาดจริงไม่ตกจกตาไม่ต้องแต่งรูปค่ะ
ดูแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ลงไอจีใหม่อาจจะไม่ได้ตั้งใจเซ็กซี่แต่พวกเรามองว่ามันดู
ซี่คนกดไลค์รูปละเป็นล้านคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าคุณอ้ำเนี่ยก็สวยที่สุดในสายตาเธอเหมือนกันเธอก็ชอบคุณอ้ำชอบเป็นไอดอลเลย
ส่วนคนที่ชอบแซวว่าใหม่เนี่ยชอบใส่เสื้อน้องแมวเพราะเสื้อมันตัวเล็กจิ๋วอย่างเงี้ยนะคะ
มีเพียงใหม่เท่านั้นที่ทำได้ใหม่ก็ขำค่ะบอกว่าเอาจริงหลายคนเมาว่าเธออดอาหารอะไรอย่างเงี้ย

เป็นเพราะว่าเล่นละครไงใส่ชุดไทยนานแล้วมันถอดเข้าถอดออกยาก

ตอนนี้น้องก็เลยบอกว่าเออฝึกวินัยในการเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้นแล้วล่ะค่ะคุณพี่

ส่วนใหญ่เลยอะเสื้อหดหมดเลยอะ ใช่มันจะเป็นไซส์นั้นเลย
นี่ก็นี่ก็หดเหมือนกันนะเนี่ยหดเหมือนกัน มีคนแซว
น้องเคยเป็นปัสสาวะอักเสบ
แล้วกลวยไตนี่มันก็คือเป็นแบบเหมือนภาคต่อ
เชื้อตัวเดียวกันขึ้นไปสูงขึ้นมันก็จะมาปวดบริเวณนี้ค่ะ
ต้องระวังคือต้องห้ามอั้นปัสสาวะและดื่มน้ำเยอะ

หมูกระทะน้องก็กิน
แล้วงานเดียวกันนี่ไงเจอตัวแซ่บทั้งนั้นเลยนะคะ

ความฮาบังเกิดค่ะล้นเต็มพิกัดเลย

หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
เรื่องใหญ่นะเป็นอัมพาตตาย
บอกเลยว่าหวิดเป็นอมภาษณ์ตลอดชีวิตนะคุณ

ลดน้ำหนักไปกว่ายี่สิบกิโล
เกือบจะตายมาแล้วแต่ยังชีวิตแฮปปี้อยู่

กินแต่ของดีลองลดอาหารดู

แล้วก็เอาไข่ต้มมาวางแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ว่า

อย่างเงี้ยผิวพรรณหน้าตามันก็แบบว่ามันจะ พอที่
เคยดำอะ มันก็ไม่ดำจักแร้ที่เคยดำเหมือนเออแบบเจ้านางหลวงทิพย์ก็คือ
เลยหายออกไปอย่างเงี้ย เฮ้ยกินข้าวกับไข่ต้มมันช่วยได้เหรอ ไม่ได้ชอบที่เขาป่วย
แต่ชอบที่เขาหันมาดูแลตัวเองได้ดีมาก

นะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กับปิงปองด้วยนะคะ